ไปต่อกันที่ทีมการท่าเรือเอฟซีนะคะทีมในไทยลีกหนึ่งค่ะ
ก็นำมาโดยจเด็ดมิลาเพชรโค้ชพร้อมด้วยตัวแทนนักฟุตบอลนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นดาบิดโลเซล่าชาริวชะปุยอดีศักดรายสอน
บดินผาลาแล้วก็ธนบุญเกษารัฐร่วมบริจาคเงินค่ะ
หกหมื่นสี่พัน บาทนะคะก็เพื่อนำไปจัดซื้อข้าวสาร
แล้วก็วัตถุดิบจำเป็นในการทำอาหารแจกคนในชุมชนคลองเตย
และสมทบโครงการครัวมาดามนะคะนอกจากนี้ค่ะ
นักเตะก็ยังได้ร่วมทำอาหารแจกประชาชนนะคะ
บริเวณชุมชนริมทางรถไฟ
สายท่าเรือกิจกรรมนี้ดำเนินการ

เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหา
และก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ขณะเดียวกันค่ะมาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำ
ก็พร้อมที่จะขยายโครงการนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมด้วยค่ะ